ดูเหตุนี้หน่อยค่ะคุณ ผู้ชมคะเป็นเหตุหึงโหดนะคะเกิดขึ้นคือทางฝ่ายอดีตสามีบุกจะไปเคลียร์กับอดีตภรรยาถึงที่ ร้านแล้วก็มีการทะเลาะกับน้องของอดีตภรรยาทีนี้คนงานอะเปิดประตูมาจะมาช่วยปรากฏว่าคนงานเนี่ยโดนแทงจนได้รับบาดเจ็บเลย นะคะครับครับ ครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ร้านอาหารอยู่ริมถนนเพชรเกษมฝั่งขาล่องใต้ที่หมู่หนึ่งตำบลโหนดที่อำเภอเมืองจังหวัดพัทลุงนะคะ
ซึ่งคนที่ดูแลร้านอาหารที่เป็นคนงานเนี่ยนะคือนายมนตรีบุญชูอายุ สี่สิบแปด ปี
ดูสิคะโดนคนร้ายเนี่ยเอามีดปลายแหลมแทงเข้าที่ราวนมด้านซ้ายแล้วก็ใต้ซี่โครงหน้าท้อง
โอ้โหแผลเนี่ยเป็นแผลชะกันเลยนะคะตรงช่วงขาด้านซ้ายเป็นแผลลึกยาวเลยค่ะ
เลือดอาบเลยนะเจ้าหน้าที่ต้องเร่งประถมพยาบาลเต็มที่นะครับ
ใช่ค่ะ ทีนี้ก็สอบถามทางนางสาวก้อย ซึ่งเป็นน้องสาวของอดีต ภรรยา เล่าให้ฟังนะ บอกว่าคนก่อเหตุเนี่ยชื่อว่าแดงแดง
นามสกุลภูลคำอายุห้าสิบสองปีซึ่งนายสืบเนี่ยเป็นอดีตพี่เขยแล้วตอนค่ำเนี่ยนะนายสืบเนี่ยมาหามาหาพี่สาวของเธอซึ่งเป็นอดีตภรรยาเนี่ยนะอยู่ที่บ้านละแวกเดียวกันกับร้านนี่แหละ
แล้วตอนมาเนี่ยมาทะเลาะกับน้องสาวของอดีตภรรยาก็ทะเลาะเรื่องหึงหวงพี่สาวเนี่ย
ทั้งที่จริงก็เลิกรากันไปนานแล้ว
จริงทะเลาะกับตัวของน้องสาวอดีตภรรยาตั้งแต่บ้านเก่าแล้วนะคุณนะ

ทะเลาะกันแล้วนะฮะน้องสาวของอดีตภรรยาเนี่ยฮะคนที่นั่งช่วยปฐมพยาบาลนายสืบอยู่ขออภัยปฐมพยาบาลนายมนตรีอยู่ตรงนี้
ก็หนีหนีครับหนีอดีตพี่เขยมาอยู่ที่บ้านของพี่สาวตรงนี้
ปรากฏอดีตพี่เขยบุกมาที่บ้านของพี่สาว
แล้วก็พยายามที่จะมาเคลียร์มาเจอเธอให้ได้เลย
ทะเลาะกันแล้วยังค้างคากันอยู่
ทีนี้ครับแหมนายมนตรีเปิดประตูมาช่วยพอดีถูกแทงเลยนะฮะ
เออแล้วเนี่ยก่อนที่จะมามาตรงร้านเนี่ยนะคือเขามีก่อเหตุจุดไฟเผาบ้านรอบนึงแล้วด้วยนะ

โชคดีนะดับได้ทันนะคะทีนี้ตำรวจเนี่ยนะตำรวจสภ.เมืองพัทลุงเนี่ยก็มีการส่งชุดสืบสวนเนี่ยเข้าไปตามตัวตัวในสืบเนี่ย
ส่วนตัวนายมนตรีที่เป็นคนงานแล้วก็ได้รับบาดเจ็บเนี่ยก็อยู่ในอาการสาหัสเลยค่ะตอนนี้
แล้ววันนี้เนี่ยนะคะตำรวจสภ.เมืองพัทลุงเนี่ยเตรียมเรียกพยานในที่เกิดเหตุก็คือต้องเรียกน้องของอดีตภรรยา แล้วก็เรียกอดีตภรรยา ครับ
อดีตภรรยาเนี่ยคือนางสาววลัยลักษณ์ภูลคำเนี่ยนะคะเอาทั้งสองคนเนี่ยมาสอบปากคำแล้วก็รวบรวมพยานหลักฐานเพื่อขออนุมัติศาลเนี่ยออกหมายจับผู้ก่อเหตุ
อดีตสามีคนนี้คือนายสืบภูลคำนะคะล่าสุดเนี่ยก็ทราบว่าตัวนายสืบเนี่ยได้หนีไปไปอยู่ที่จังหวัดสงขลาแล้วนะคะ
ครับเรื่องนี้มันมีที่มาที่ไปเนาะนะ ฮะเพราะ ว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยทะเลาะกับน้องสาวอดีตภรรยาและพยายาม ที่จะมาทะเลาะกันต่อแล้วก็ จะเคลียร์กับอดีตภรรยาด้วยนะฮะเพราะว่ายังรักอยู่ นะครับใช่ ค่ะ อืม ค่ะ เออ